มีความผิดค่ะต้องรับทราบตอนนี้คือรับทราบข้อเก่าหา
คือเราคือการเล่นพนันมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แต่จะมีสักกี่คนที่เดินเข้าไปหาตำรวจเองว่าตัวเองเล่น

คือเงินมันมาง่ายอะค่ะเงินมันง่ายมันไว

คนได้ก็ยังมีความโลภเลยถ้าถ้าได้มีความโลภได้คงไม่เข้าไปวงการการพนันแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นก็คือ สิ่งนี้มันเป็นเงินร้อนแล้วก็มันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า
มันสกปรกอะเนาะเพราะว่าถ้ามันไม่สกปรกมันไม่ทำให้ชีวิตเราล่มจมอย่างนี้หรอกค่ะ
ออนไลน์นิดเดียว หลักล้าน หลักล้านคือหนูกำลังตอนที่หนูเล่าอะประมาณ
หนูเล่าถึงตอนที่หนูเสียที่คาซิโนแล้วหนูไปยกกับบอลแค่ช่วงนั้นเลย
แล้วคนก็ไปตีว่าหนูแทงบอล แม่หนูว่าเล่นเว็บอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เว็บไม่รู้อยู่แล้วว่าเราเล่นไม่สู้อยู่แล้วดังนั้นคือเรามีตังค์เราก็เดินไปเลยคาสิโน
สบายใจอยู่แล้วคือหนูไปทำอาชีพสุจริตมากให้มันเทาแค่หน้าพอนะคะ
ก็คือไม่มีอะไรที่ทำธุรกิจสีเทาเลยคือค่ะทุกคนน่าจะเห็น
ขายของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจตนาครั้งนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาคือ
เจตนาหนูคือแค่อยากจะบอกว่าหนูประสบปัญหาแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมา
แล้วหนูไม่สามารถแบบว่าไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ตอนนั้น
ก็เลยเอามาบอกทุกคนด้วยเจตนาที่ดีแล้วอย่าไปอย่าไปแบบมันเป็นเหมือนหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่น ใครชักชวนไปเล่นหรือว่าไปเล่นเอง
เองค่ะ เราเจอเว็บพนันจากไหนคะเรา search เล่นโซเชียล Search คือเวลาเสียอย่างที่หนึ่งมันอยากจะยกจากที่หนึ่งอะค่ะ
ก็เลย search แค่นั้นเลยเพราะคือแค่ search มันก็ขึ้นแล้วพี่ๆทุกคนวันนี้เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเราเข้าถึง เว็บการพนันได้ง่ายมากๆณปัจจุบัน

ใช่รู้จักแค่นั้นแล้วก็น้อยมาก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

จริงอาจจะไม่แบบไปกลับมั้งคะอาจจะคือจริงอาจจะไม่ถึงหนูอะพูดด้วยความเร็วอะค่ะ
อันนี้คือรวมๆแล้วใช่ไหมที่ตลอดเวลาที่เล่นมา

ในส่วนของที่เป็นออนไลน์นี่เสียไปประมาณเท่าไหร่

แล้วหนูไปยกกับบอลแค่ช่วงนั้นเลย

แม่หนูก็เล่นเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เว็บไม่รู้อยู่แล้วว่าเราเล่นไม่สู้อยู่แล้วดังนั้นคือเรามีตังค์เราก็เดินไปเลยคาสิโน
ค่ะ ตอนนี้เข็ดไหมกับการพนัน
แล้วค่ะคือกว่าจะฟื้นขึ้นมาพูดได้แบบคือนอนเป็นผักอยู่เป็นเดือนเลยค่ะ
เป็นผักอยู่หลายวันคือ คือค่อนข้างที่จะแบบว่า ชีวิตแบบไม่เคยไม่เคยแบบดิ่งขนาดนี้ค่ะ
หนูเอาประสบการณ์ที่หนูผิดพลาดที่หนูแบบโอเคแบบมันไม่สามารถสอนคนอื่นได้หรอก
ว่าเฮ้ยหนูหนูพลาดอย่างนี้นะอย่าทำเหมือนหนูนะ
แค่นั้นเองด้วยความจริงใจและเจตนาที่ดีไม่กังวลเลยค่ะ
มันคือเป็นคลาสเรียนจัดให้ไปเที่ยวประเทศดูไบซึ่งทุกคนต้องไปอยู่
แล้วแล้วพอเราเที่ยวกับคุณเราไปเที่ยวมันต้องถ่ายรูปกันอยู่แล้วค่ะ ซึ่งใน part ของความเป็นเพื่อนใน part ของความสนุกสนานการปาร์ตี้อะไรสัง
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องถ่ายรูปกัน
ซึ่งมันไม่ได้มีความแล้วหนูไม่มีความเกี่ยวยงอะไร
มีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงอย่างเดียวคือ
หนูยืมเงินพี่น็อตสามร้อยบาทในการซื้อผ้าโพกหัวยังไม่คืนเขาวันนี้
สามร้อยบาทไม่ใช่ สามร้อยล้านไม่ได้มีหลักร้อยเป็นล้านไม่มีนะแค่ นั้นเลย

ใช่ไปดูงานคริปโตที่ประเทศดูไบ
ที่แบบมีการจัดให้ปาร์ตี้รู้จักสังสรรค์กันอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่มีเลยไม่เคยมีเรื่องเงินกันเลยค่ะอย่างมากก็คือเลี้ยงเหล้ากันค่ะ
อ๋อแล้วทำธุรกิจก็ไม่มีทำร่วมกัน
ไม่มีก็เพิ่งเจอกันค่ะเพิ่งเจอกันคลาสเรียนไม่กี่เดือนเพียงแค่นี้เองค่ะ